คุณผู้ชมครับมาดูข่าวใหญ่ที่สุดในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้า

ข้อมูลสินค้าก็ยังมีในระบบก่อนหน้านี้
เธอก็ให้ผู้จัดการเช็คข้อมูลแล้ว
พบว่าฉลากข้อมูลก็ตรงกับสินค้า

ถ้าออยจะถอนหรือไม่ถอนอะไรยังไง

ประมาณนี้เขาโชว์แบบนี้ดูสิดูสิ ดูสิ
เราก็ตรวจเราก็เช็คแล้วเนี่ยข้อมูล

เขาไม่ได้เจตนากันในการรีวิวสินค้าชนิดนี้
แล้วก็ขอโทษต่อสังคมด้วยนะครับ

และคุณเมย์ได้บอกว่าใช้เองจริงด้วยนะ

แต่ว่าในภาพหน้าหนึ่งไม่ใช่มีคุณเมย์อย่างเดียวนะ

แต่ทางด้านของตำรวจเองก็ต้องไปตรวจค้น
สถานที่ที่ทางเครือข่าย

จดทะเบียนกับออยแล้วระบุว่าเป็นโรงงานในการผลิต
ทางตำรวจก็ต้องตามไปตรวจสอบ

นครราชศรีมากรุงเทพ

และเมื่อวานนี้ไปที่นนทบุรีนะครับ

ในฐานะหัวหน้าชุดสืบสวนของคดี
และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคณะกรรมการ

ในพื้นที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี

ทุกชนิดว่าผลิตในที่แห่งนี้

เท่าที่เห็นคือบ้านว่างเปล่า
ค่ะ อย่างแรกก่อนเลยเป็นบ้านก่อนเลย ไม่ได้เป็นโรงงานด้วยนะที่ ระบุว่าเป็นแหล่งผลิตเอาเป็นบ้านเหรอ คือบ้านว่างเปล่าเลยนะฮะ ครับ เออเป็นบ้านพักธรรมดาธรรมดา
ในหมู่บ้านพัดศรแปดย่านบางใหญ่มีเพียงเครื่องจักรในลักษณะ

เท่าที่เห็นเมื่อกี้นี้นะฮะไม่มีเครื่องจักร
หรือเครื่องไม้เครื่องมืออื่นใด

แล้วก็มีเครื่องปั่นครีมอยู่บ้างนะครับ
แล้วก็ไม่มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร

จากการสอบถามคนที่อยู่ภายในบ้าน
บอกว่าอาศัยกันหลายคนในบ้าน

เปิดเผยข้อมูลกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
ฟังเสียงผู้ดูแลบ้านหน่อยฮะ
พี่น้องเราหรือว่าใครที่เอาที่อยู่เราไปจัดตั้งเป็นบริษัทเมจิกสกิน มันคงเป็น

กล่องมันก็ไม่รู้สิมัน
ความเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้ ความเป็นไปได้ เราไม่รู้เรื่องพี่ไม่รู้เรื่องจริงน้องถ้าเกิดพี่รู้พี่บอกน้องแล้ว
เจ้าของบ้านก็อยู่เนี่ยค่ะข้าง

ข้างนอกค่ะเจ้าของบ้านคือต้า
นะคะต้าค่ะต้าเขาเขาขายรถอยู่ค่ะ ค่ะเขามีเต็นท์รถขายรถอยู่ ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับเครื่องสำอางเลย อ่านะฮะ

เมื่อกี้ฟังก็แปลกนะหรือเป็นบ้านเช่าหรือว่ายังไง

เขาบอกว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่หกคน

เป็นคำพูดของพลตำรวจตรีอังกูลคล้ายคลึงนะฮะ
โดยพลตำรวจตรีอังกูลยังเปิดเผยถึง

คือไปตรวจสอบโรงงานแห่งหนึ่ง

อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบห้า

จังหวัดนนทบุรีแห่งนี้แหละ
จึงได้มาตรวจค้นว่าตกลงแล้ว

ต้องมีองค์ประกอบหลายอย่าง

จะอธิบายให้ฟังนะครับ
ก็ก็พบความเชื่อมโยงก็คือพบว่า
ที่นี่เนี่ยได้ถามกับทางทาง

แล้วก็มีเอกสารในเรื่องของการ
เรื่องของการ บังคับคดี
ซึ่งเป็นหมายสารมาปะไว้หน้าบ้านแล้วก็เก็บไว้ข้างใน
ก็แสดงว่า แม้แต่ทาง ราชการก็คิดว่าที่นี่เป็น
แต่เมื่อเราเข้ามาแล้วไม่ได้เป็นก็คือไม่ได้เป็น

ซึ่งเขาให้ขอความร่วมมือมาว่าให้ช่วยมาตรวจสอบซิว่าเป็นหรือไม่
แต่นี่ก็เห็นตามที่เห็นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นนะครับ
เพราะบ้านหลังนี้มันเกี่ยวพันกับจุดที่ไปตรวจที่สมุทรสาคร
มันเกี่ยวพันธุ์ในเรื่องของการจดทะเบียนจัดตั้งเป็นโรงงานนะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็คือจดทะเบียนที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะคะ
บ้านอยู่ที่หมู่บ้านพระศรแปดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา
ก็คือปีที่แล้วทำเรื่องขอย้ายโรงงานผลิตกับทางออย.
คือเปลี่ยนจากนนทบุรีไปอยู่สมุทรสาคร
แต่ทางออยยังไม่ได้อนุมัติไง
ยังไม่ได้อนุมัติให้ย้าย ยังยังไม่อนุมัติ ไปสมุทรสาครเหรอยังไม่อนุมัติ
มาถูกจับกลุ่มก่อนเมื่อวานนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ เมษายน
นั่นแสดงว่ากำลังจะเป็นการย้ายเพื่อที่จะฟอกตัว

แสดงว่ากำลังจะฟอกตัวเองจากที่ผิดตรงนี้
ก็คือผิดที่นนทบุรีไม่รับอนุญาต
จะไปฟอกตัวหรืออาจจะเอาไปทำให้ถูกต้อง
โน่นคือสมุทรสาคร
สมุทรสาครนะคะที่ไปจับกลุ่มแล้วก็ไปเจอ
มีลักษณะคล้ายเหมือนกันกับโรงงาน
แต่เป็นลักษณะของโกดังมากกว่า
เตรียมจะย้ายไปอยู่ตรงนู้นแหละแต่มาถูกจับกลุ่มก่อนไง
แต่ที่เจอสินค้าที่เขียนป้ายไว้ไงว่ารอทำลายทิ้งอะไรพวกนี้

นี่แหละมันเลยเกี่ยวพันธุ์ระหว่างที่สมุทรสาคร
กับที่จังหวัดนนทบุรีนั่นนะฮะ
ส่วนเมื่อช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา รองพบตรนะครับ
รองพบตรเดินทางมาสอบสวนนางสาวธนันพัฒน์
ผู้ต้องหาบรายสุดท้ายบรายที่๘
ที่เข้ามอบตัวในคดีเมจิกสกินนะฮะ

ชั่วโมงพลตำรวจเอกวิรัชชัยบอกว่า
นางสาวธนันพัฒน์ยังให้การปฏิเสธ
ไม่ได้มีส่วนร่วมในการผลิตหรือออกแบบผลิตภัณฑ์
แต่ก่อนหน้านี้เคยทำงานเป็นตัวแทนขายสินค้า
ให้กับนางวรรณภาพวงศลหรือเฟิร์น

ถือว่าเป็นหุ้นรายใหญ่ของเมจิกสกินเลยนะคะ
ซึ่งนางสาวธนพัฒน์ซึ่งเป็นผู้ที่มอบตัวคนล่าสุดบอกว่า
เขาแค่รับของมาขายแต่อาจจะเป็นรายใหญ่เท่านั้นเอง ครับ
ซึ่งต่อมานะคะได้รับการชักชวนจากนางวรรณภา
ให้ผลิตแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเอง
ไหนคุณก็ขายดีแล้วเป็นแม่ขายรายใหญ่แล้ว

ว่าจ้างให้นางวรรณภาผลิตสินค้าให้สองตัวด้วยกัน
สั่งผลิตตอนนั้นผลิตไปหกล็อตสองล้านชิ้น
ราคาต้นทุนซองละห้าสิบบาท
ขายต่อเอาราคาส่งก่อน เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า บาท
อันนี้คือขายต่อขายส่งนะ ขายต่อนะ
ส่วนขายปลีกถ้าใครรับแล้วเอาไปขายต่อ
อีกทีนึงเนี่ยนะท่อนที่สองเนี่ยนะคะ

มีรายได้จากการจากสินค้ายี่ห้อดังกล่าว

ส่วนอีกหนึ่งยี่ห้อยี่ห้อที่สอง

คนตำรวจเอกวิรัชัยเทแล้วก็ผสมน้ำโชว์ให้สื่อดูเลยนะ
คือสามารถใช้ล้างลำไส้และลดกลิ่นตัวได้
ซึ่งสินค้าดังกล่าวสั่งผลิตกับนางวรรณภาสองล็อต
ล็อตละหนึ่งแสนชิ้นก็ล็อตใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ
จำหน่ายราคาส่งชิ้นละเจ็ดสิบห้าบาท
ปลีกในราคาชุดละหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาท

เรื่องของดาราพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
ก็บอกว่าการดำเนินคดีกับดาบราที่เป็นพรีเซนเตอร์และรีวิวสินค้านั้นนะครับ
ตอนนี้ข้อมูลของทางตำรวจไม่ตรงกับเจ็ดรายชื่อที่ออยเปิดเผย
เนื่องจากมีการตรวจสอบพยานหลักฐานเป็นคลิปวีดีโอเจ็ดคลิป
มีดาบราและผู้มีชื่อเสียงเข้าไปเกี่ยวข้องถึงแปดคน
ส่วนรายชื่อของออยเจ้าหน้าที่ได้รับข้อมูลแล้ว
อยู่ระหว่างนำไปตรวจสอบกับข้อมูลที่มีอยู่
โดยในวันนี้นะครับจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องของการ
จะเรียกจะเชิญดาบราเข้ามาให้ข้อมูลต่อเจ้าหน้าที่

ใช่ครับส่วนเรื่องของคดีกับการสอบปากคำ
ผู้ต้องหาบรายที่ แปด ของคดี
เมื่อวานนี้ผู้ต้องหาบรายนี้พอออกมาจากห้อง
ก็ไม่พูดจากับสื่อมวลชน
ไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
ทนายความบอกสั้นว่าผู้ต้องหาขอให้การปฏิเสธ
ตลอดข้อกล่าวหาและขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น

ต้องคุยกับพนักงานสอบสวนกันอีกทีนะครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ตำรวจเขาเปิดเผยออกมาแล้วว่า
ไม่เชื่อว่าจะมีแค่ แปด ผู้ต้องหา

ถ้าไปเกี่ยวกับการช่อโกง
มันน่าจะมีคนที่ร่วมขบวนการมากกว่าแปดนะครับ

ด้านของประธานกลุ่มอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
นายนาคาทวิชาวัฒน์
ได้เปิดเผยถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประเภทยาลดความอ้วนในไทยบางยี่ห้อ
บอกมีส่วนผสมของสารไซบูทรามีน
ซึ่งเป็นสารตั้งต้นยาเสพติดใช้ในการผลิตยาบ้า

โอ้โหอาหารเสริมที่เรากินเนี่ยมันจะมียาบ้าอยู่ด้วยเหรอ

ทางด้านของประธานกลุ่มอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร

สำหรับสารไซบลูทรามีนเป็นสารที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลาง
ส่งผลทำให้มีความรู้สึกไม่หิวหรืออิ่มเร็วขึ้น
ก่อนหน้านี้ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา

ว่าช่วยลดน้ำหนักและลดปริมาณคอเลสเตอรอลในร่างกายได้
แต่จัดเป็นยาที่ได้รับการควบคุมดูแลเป็นพิเศษ
แต่ผลการศึกษาพบว่าไซบูทรามีน

ผิดปกติเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร
มีโอกาสเสี่ยงเกิดโรคหัวใจขาดเลือด
และอาจทำให้ถึงกับเสียชีวิตได้นะครับ

ทางประเทศในยุโรปจึงประกาศยกเลิก
ไม่ให้ใช้ยานี้รวมทั้งในประเทศไทยด้วยครับ
ขณะที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
หรือว่าออยออกมาประกาศนะคะบอกว่า
และเครื่องสำอางอาหารเสริม
ที่มีนางวรรณภาพวงศลจดทะเบียน

รวมเป็นสินค้าเฉพาะในมือของนางวรรณภา
ผู้ต้องหาคนสำคัญสองร้อยหกสิบเก้ารายการ

ระงับการผลิตระงับการขาย
และให้เรียกคืนเพื่อทำลายทิ้งต่อไป

ยกเลิกสินค้าเหล่านี้แล้ว
แล้วในเว็บไซต์ของออยต้องไปถอนออกไหม?
ใช่ แล้วต้อง สองร้อยหกสิบเก้า รายการ
ถอนชื่อไปถอนเลขทะเบียนปลอมอะไรนี้ออกไหม

เพราะว่าเดี๋ยวเหมือนอย่างที่คุณเมย์เขาออกมาพูดเหมือนกัน
เขาบอกว่าก็หานะในข้อมูลออยในออยก็ยังมีอยู่

หลังจากที่พบว่ามีการผลิตนะคะสำหรับ สองร้อยหกสิบเก้า รายการ
เครื่องสำอางอาหารเสริมที่อยู่ในมือของนางวรรณภา
การผลิตไม่ตรงตามที่จดแจ้งไว้จริง
จากการตรวจสอบสถานที่ผลิตในนครราชศรีมา
ไม่พบอุปกรณ์หรือเครื่องมือใดในการผลิต
และสถานที่ดังกล่าวก็ไม่ได้เป็นสภาพ
เป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการผลิตเครื่องสำอาง
ประชาชนตรวจสอบได้อย่างไร
สำหรับรายชื่อ สองร้อยหกสิบเก้า ยี่ห้อ
ตรวจสอบทางเว็บไซต์ของออย.
หรือโหลดแอปพลิเคชันออยไว้เลยนะครับ

บอกว่าสามารถตรวจสอบผลิตภัณฑ์ต่างได้ทันที
หรือว่าถ้าใครพบเจอผลิตภัณฑ์ต้องสงสัย
หรือว่าใช้แล้วเกิดอาการแพ้ไม่แน่ใจ
ก็โทรไปสอบถามหรือว่าแจ้งได้ที่

หนึ่งห้าห้าหก นะครับ ค่ะ ช่วยกันตรวจสอบ

คนนะดาราแม้ว่าน้องมาร์ชหนุ่มหน้าใสของเราก็บอกว่า
เรื่องนี้ต้องขอโทษที่อาจจะสะเพราเรื่องของการตรวจสอบสินค้าโดยละเอียดนะครับ
แพตตี้อังสุมารินก็บอกว่า
ทราบข่าวจากผู้จัดการส่วนตัวแล้วสำหรับตนไม่ได้ตกใจ

ตอนนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่แต่ยินดีให้ความร่วมมือ
คุณลิเดียคุณลิเดียไม่ได้พูดเองนะ
แต่ผู้จัดการส่วนตัวเผยสั้นว่าลิเดียยังไม่ทราบเรื่อง
ยังไม่สามารถให้คำตอบได้แต่ยืนยันไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์
อีกคนนึงคุณไอซ์ก็บอกว่าตัวเองผู้จัดการบอกนะผู้จัดการบอกก็บอกว่า
ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แต่อย่างใดแต่รับการรีวิวเท่านั้น
ส่วนถ้าจะถูกติดต่อจากเจ้าหน้าที่บอกพร้อมเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ส่วนคุณวุ้นเส้นวิริธิภาพักดีประสงค์ตอนนี้

ไม่สามารถติดต่อได้
คุณกะละแมที่ขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้
ก็บอกว่าตัวเธอเองทำหน้าที่เป็นแค่พิธีกร
ในการเฉลิมฉลองยอดขายของเขา
ไม่เคยได้พูดถึงสรรพคุณอะไรของผลิตภัณฑ์เหล่านี้เลย
นอกจากนี้ก็มีคุณพ่อสลัน
ก็โพสต์เฟซบุ๊คคุณขวัญอุสามณีคุณเมพิชชนาธิ์
โอ้คุณนี่ด้วยมากกี้

มากกี้บอกว่าหลังมีชื่อรีวิวสินค้า
ตนไม่ค่อยรับรีวิวสินค้าอยู่แล้ว
จะตรวจสอบค่อนข้างดีและใช้จริงด้วย

ก็ต้องรอว่าตำรวจจะให้ดาบราเรียงแถวเข้าไป

แล้วก็จัดคิวจัดลำดับอย่างไร

คลิปให้ดูคลิปรีวิวของดาราต่าง
แล้วก็จะอธิบายตามคลิปเลยว่าแต่ละคนมีความผิดอย่างไรบ้าง

รอติดตามชมกันจากข่าวของไทยรัฐทีวีของเรานะครับ